หน้าตาของสองเมนูนี้จะเป็นอย่างไรและมีวิธีการปรุงที่พิถีพิถันขนาดไหน
เรามาติดตามชมพร้อมกันต่อเลยค่ะ
เรามาดูในส่วนผสมก่อนดีกว่าครับป้าแดงครับมีอะไรบ้างครับ น้ำมันกระเทียมเจียวนะคะ
แล้วก็กระเทียมเจียวแห้งซีอิ๊วขาวค่ะ เพื่อปรุงรสนะคะ น้ำตาลทรายนิดนึง นี่เป็นซีอิ๊วขาว ครับผม
เส้นที่ปรุงด้วยไข่มันจะนิ่มแล้วก็เหนียวหน่อย
เป็นกระเชียงปูที่ก้อนไม่มีกล้างข้างในนะคะ

ในการเลือกชิ้นหมูที่ทำหมูแดงนะครับเราเลือก

สำหรับหมูแดงที่ป้าแดงใช้ในการทำเมนูดังกล่าว
แดงเลือกใช้ส่วนของสะโพกหมู
นำไปหมักกับเครื่องหมักต่าง
ไม่ว่าจะเป็นน้ำมันซีอิ๊วขาวเกลือและน้ำตาลทราย
โดยสีแดงจะมาจากสีผสมอาหาร
และซีอิ๊วดำที่ใส่เพียงเล็กน้อย
เพื่อให้สีของหมูออกมาสวยงาม
สำหรับหมูแดงสูตรของป้าแดงนั้น
จะใช้การย่างโดยต้องหมั่นสังเกต

และไม่ไหม้เกรียมจนดูไม่สวยงามค่ะ
พอเห็นส่วนผสมที่วางอยู่ตรงหน้าเราก็อุ้ยตกใจเหมือนกันว่าเอ๊ะ
ก็เหมือนส่วนผสมที่เราก็เห็นตามร้านเส้นที่เราไปถ่ายทำกันมาเยอะแยะ
หรือตามร้านก๋วยเตี๋ยวที่เราที่เราเห็นจนชินตาเลย
กลับกลายว่าเป็นส่วนผสมธรรมดาธรรมดานี่แหละ
จะบอกว่าปูจะต้องเป็นปูอลัสก้าหรือเปล่าก็ไม่ใช่มันก็ปูม้าที่เราทานนั่นแหละ
ทุกอย่างก็เหมือนที่เราทานกันทั้งหมดไม่ได้แตกต่างอะไรเลยครับ
ทีนี้เรามาดูขั้นตอนในการทำบะหมี่แห้งหมูแดงก่อนดีกว่าครับ
ต้องล้างน้ำเย็นนิดนึงค่ะเป็นสูตรของบะหมี่เขาเลย

หมี่ไม่นานค่ะลวกแป๊บเดียวค่ะ
ทีนี้ก็ปรุงรสนะคะ ก่อนอื่นต้องลงน้ำมันแต่นิดหน่อยนะคะ นี่ก็ปรุงรสเลยนะครับ
ของพระองค์ท่านนิดนิดเดียว ค่ะ ก็ต้องคลุกเคล้าให้เข้ากัน
ปรุงด้วยน้ำตาลนิด โดยปกติทางป้าแดงก็จะปรุงรสให้เสร็จ เรียบร้อยเลย ให้ ให้เสร็จ เรียบร้อยเลยค่ะ
ที่นี่เขาใช้ใบใบผักกาดหอม อ่อนๆนะฮะ
จะเลือกเฉพาะใบอ่อนเท่านั้นนะครับในการรอง
สรรคือเลือกของดีดีให้ท่าน
เรียกว่าเวลาสำคัญในชีวิตผมครั้งหนึ่งเลยนะครับ
ที่จะได้มีโอกาสชิมบะหมี่หมูแดงแล้ว
บะหมี่แห้งปูซึ่งเป็นเมนูโปรดของพระองค์ท่านนะครับ
โดยฝีมือป้าแดงผู้ที่เคยปรุงเมนูโปรดพระองค์ท่านเช่นเดียวกันนะครับ
ผมขออนุญาตชิมเลยนะครับผม
จะเป็นเมนูบะหมี่แห้งที่แบบรสชาติเบานะครับ
กลมกล่อมเบาซึ่งไม่ได้มีรสไหนที่จัดจ้านขึ้นมาเลย
โดยเฉพาะจะไม่หวานเลย
อย่างลงตัวมากมากนะครับผมเดี๋ยวเรามาลองบะหมี่หมูแดงกันบ้างดีกว่านะครับ
ช่วงเวลาที่ที่เห็นป้าแดงทำนะสิ่งแรกที่สัมผัสได้ป้าแดงก็มีความสุข
ที่ได้ย้อนกลับไปในช่วงเวลาที่เขาได้ทำถวายพระองค์ท่านจริง
รู้เลยว่าคนทำเนี่ยมีความปรานีตแล้วก็พิถีพิถันในการทำขนาดไหน
มีความใส่ใจและทำอาหารด้วยความรักจริง
ก่อนจะได้ชิมก็ต้องบอกจริงว่าก็ตื่นเต้นเหมือนกันนะว่าแบบ
จะได้ทานอาหารที่พระองค์ท่านโปรดอะไรอย่างนี้
โดยฝีมือของผู้ที่ปรุงอาหารให้กับพระองค์ท่านเลยอะไรอย่างนี้
เพราะจริงถ้าไปทานร้านป้าแดงไม่มีเมนูนี้นะ
ไม่มีเมนูบะหมี่หมูแดงหรือบะหมี่แห้งปูนี่ไม่มีเลย
วันนี้ได้มีโอกาสแบบไปชิมจริง
พอชิมแล้วสิ่งที่สัมผัสได้คือว่า
เฮ้ยรสชาติมันแบบเบามันกลมกล่อมไปซะทุกอย่างเลย
เป็นเมนูที่ไม่ต้องปรุงรสด้วยเครื่องปรุงมากมาย
แต่มันผมว่าผมรู้สึกว่ามันปรุงด้วยหัวใจของคนทำ
มันเลยออกมาอร่อยแล้วก็ละมุนละมัยขนาดนั้น
ครั้งแรกที่เรารู้ข่าวว่าเราจะต้องทำอาหารถวายในวัง

ดีใจแล้วก็ตื่นเต้นนะคะ
แล้วอีกอย่างหนึ่งเป็นภาคภูมิใจแหละแน่นอนที่สุด
มีเหตุการณ์ครั้งหนึ่งที่เป็นเหตุการณ์ประทับใจของป้าแดงเอง

คือวันนั้นไปทำที่เขื่อนแม่กวงอะค่ะ

เราก็ยืนออกมาเฝ้า รับเสด็จกัน อืม
ท่านก็รับสั่งว่าเนี่ยมาจากไหน
มาจากกรุงเทพเพคะแล้วก็บอกว่าอ่าแล้วจะกลับเมื่อไหร่
ก็คงหลังจากพระองค์ท่านเสด็จกลับแล้วก็คงจะเป็นอีกวันรุ่งขึ้น
ดูแล้วท่านคงดูเราแล้วว่าเหนื่อยท่านบอกอุ้ยอย่างนั้นต้องขอชักรูปนะชักรูป
ประทับใจคำว่าชักลูก และท่านเป็นคนที่ตรัสมาก่อนว่า
ขอชักรูปหน่อยชักรูปเลยเป็นความ สร้างความประทับใจให้กับเรามาก
นั่นคือรูปใบนี้เลยไหมครับที่เราพูดถึงอยู่ ใช่ค่ะรูปใบนี้
ก็คือใบนี้เลยที่มีโอกาสได้ชักรูปกับพระองค์ท่าน
ประทับใจที่พระองค์ท่านทรงไม่ถือตัวเลย ไม่ถือตัวแล้วพูดชักรูปชักรูป
โอ้โหยังยัง จิตใจตอนนั้นมันรู้สึกยังไงพอได้ยินคำนี้โอ้โหมันพองกันทุกคนในคณะ
ตื่นเต้นมากถ้าพูดถึงความทรงจำที่ป้าแดงมีต่อองค์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่เก้า
ความทรงจำเหล่านั้นเนี่ยมันสอนเราในการใช้ชีวิตอย่างไร
ยังเห็นเกี่ยวกับเครื่องเสวยนะฮะที่ทำทำไปก็ง่ายๆ ก็มีความรู้สึกว่าโอ้โหท่านนี่เรียบง่าย ครับผม
เราก็เก็บอันนี้ว่าท่านสูงขนาดไหนท่านยังใช้มีการดำเนินชีวิตที่เรียบง่าย
ก็อาจจะเป็นคำสอนที่พวกเราได้ยินกันอย่างเป็นประจำนะครับ ก็คือ อยู่อย่างพอเพียง พอมีพอ กิน เท่านั้นเอง ค่ะ ค่ะ อยู่อย่างพอเพียงใช่ค่ะ
เรื่องเล่าผ่านเมนูเส้นของป้าแดงมันเป็นเรื่องเล่าที่แสนจะเรียบง่ายธรรมดาธรรมดาเลย
แต่ถ้าเราอยู่ในเหตุการณ์ที่ป้าแดงได้สัมผัสจริงหรือประสบการณ์ของป้าแดงจริง
มันคงไม่ใช่เรื่องธรรมดาที่มานั่งเล่ากันตอนนี้แหละในวินาทีนั้นมันคงจะเป็นอะไรที่แบบว่าความอิ่มเอมของหัวใจ
ความสุขของชีวิตครั้งหนึ่งที่ได้มีโอกาสถวายงานท่านอยู่บ่อยซ้ำแล้วซ้ำเล่า
มันไม่ใช่ว่าป้าแดงอยู่ดีลุกขึ้นมาทำอาหารอร่อยแต่ป้าแดงใส่ใจและรู้จักมันจริง
เลยทำให้ป้าแดงมีโอกาสที่จะทำอาหารถวายพระองค์ท่าน
นี่แหละครับป้าแดงถือว่าเป็นตัวอย่างของการเอานำคำสอนของพระองค์ท่านมาใช้จริง
คำสอนที่ว่านั่นคือเข้าใจเข้าถึงแล้วก็พัฒนา
หลังจากที่ได้พูดคุยกับป้าแดงเกี่ยวกับเมนูบะหมี่หมูแดงและบะหมี่ปู
จากข้อมูลที่เราได้ศึกษามา
เรายังทราบอีกว่าพระองค์ท่านยังมีอาหารสไตล์อิตาเลียน
ที่เป็นพระกยาหารโปรดประเภทเส้นอีกเช่นกันค่ะ
เมนูนี้จะมีความพิเศษและมีหน้าตาเป็นอย่างไร
เราคงต้องเดินทางไปค้นหาความพิเศษของเมนูดังกล่าวพร้อมๆกัน
กับเชฟคนเก่งมากความสามารถท่านนี้
เชฟเนธ เนธอำไพสารโกเศศ
ก่อนที่เราจะทำเทปนี้นะครับเราก็ทำข้อมูลมากมาย

ชื่อหนังสือเย็นศิระเพราะพระบริบาลกับรัฐดาซุบซิบนะครับ
ขึ้นชื่อว่าเป็นหนังสือที่ประสบนิกรไทยต้องอ่านเลย
เพราะเป็นเรื่องราวของคนใกล้ชิดในรั้วในวัง
เล่าถึงเรื่องราวของในหลวงราชการที่เก้านะครับ

ก็คือท่านโปรดเมนูพระกรยาหาร
หรือเครื่องเสวยประจำทุกวัน
ในช่วงกลางวันนั่นก็คือสปาเกตตี้มิลานเนส
ก็อยากจะรู้ว่าหน้าตาของเมนูนี้จะเป็นอย่างไร
จะมีความยิ่งใหญ่อลังการขนาดไหนในจาน

สวัสดีครับเชฟ เนตนะครับ แห่ง Roy Bistro นะครับสวัสดีครับ สวัสดีครับครับ
ผมผู้ซึ่งรู้จักกับเมนูสปาเกตตี้

ซึ่งถือว่าเป็นเมนูโปรดของพระบาทสมเด็จพระเจ้า
อยู่หัวรัชกาลที่เก้าด้วยนะครับ ใช่ครับเป็นอาหารทรงโปรดครับ
ต้องถามถึงประวัติความเป็นมาของเมนูสปาเกตตี้มิลาเนสก่อน

คือจริงพระองค์ท่านเนี่ยได้ได้ใช้ชีวิตอยู่ทางยุโรปเยอะนะครับ
ท่านก็จะเสวย แต่จะเสวยเป็นพระกยาหารกลางวันอืม

ตอนนั้นเราพอดีได้ไปทำครัวธรรมศาสตร์อาสานะครับ
วันที่ครบร้อยวันนี้เราคุยกันว่าเอ๊ะเราอยากจะทำอาหารทั้งหมดเนี่ยเป็นอาหารพระกายอาหารโปรดหมดเลยนะ

หน้าตาเป็นอย่างไรและมีส่วนผสมอย่างไรบ้าง

ได้เลยครับตามมาเลยครับทางนี้เลยครับ
เรียกว่ากว่าจะเป็นสปาเกตตี้มิลาเนสได้
เชฟเนธก็ต้องศึกษาข้อมูล
และที่มาของสูตรเมนูนี้จากหลายแหล่ง
เพื่อให้เป็นการปรุงที่ถูกต้องและใกล้เคียงมากที่สุด
ช่วงหน้าเรามาตามเชฟเนธและคุณน็อตเข้าครัว
เพื่อไปดูส่วนประกอบและขั้นตอน
การทำเมนูสปาเกตตี้มิลาเนสพร้อมกันค่ะ